ขอเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
พบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พี่น้องลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้
หนาแน่นมากๆนะครับ ทั้งดอกไม้ และความตั้งใจ
ความอบอุ่นของพี่น้อง

กแล้ว

ให้ฉัน
มาแล้วมาแล้วลุงตู่ของเรามาแล้ว